มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็สะท้อนใจเหมือนกัน
ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกต้องทำกับแม่แบบนี้
มีลูกคนหนึ่งก็เกิดอาการหลอนครับ
เขียวเกี่ยวข้าวไปจี้แม่ของตนเองอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ขังไว้ในห้องนอนอดข้าวอดน้ำนานกว่าห้าชั่วโมง
ชาวบ้านทนไม่ไหวไปตามแฟนสาวไปเกลี้ยกล่อมจนสำเร็จนะครับ
บ้านหลังนี้แหละที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่บ้านปิงเป็น
หมู่หนึ่งตำบลหลักเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีลำนะครับ
นายบุญเลิศเกรำหรือว่านายแหลมอายุสามสิบสามปีครับ
เขาจับแม่บังเกิดกล้าวของตนเองก็คือนางสมานสุทธิอายุเจ็ดสิบสี่ปี

โดยนายบุญเลิศเนี่ยเอาเขียวเกี่ยวข้าวจี้คอแม่ตัวเอง
แหลมมานะคุณผู้ชมนึกภาพดูสิแล้วมันคมอะ
ลูกเอาเขียวเกี่ยวข้าวจี้คอแม่
ล็อกประตูล็อกหน้าต่างปิดทุกอย่างเอาไว้แล้วขังตัวเองกับแม่ไว้ในบ้าน
แต่นายบุญเลิศก็ไม่มีท่าทีว่าจะยอมปล่อยแม่ออกมาเลย
คุยกันอยู่อย่างนั้นเกลี้ยกล่อมห้าชั่วโมงกว่า

สุดท้ายต้องไปรับตัวแฟนสาวของนายบุญเลิศมาเกลี้ยกล่อมอีกแรงหนึ่งช่วยกันคุย
ปรากฏว่าพอแฟนสาวมาแป๊บเดียว

นะฮะปล่อยแม่ออกจากห้องแล้วก็มอบตัว

ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้าน
ไปสอบถามแม่แม่บอกว่าลูกชายฉันชอบดื่มเหล้าประจำ

สองสามวันก่อนลูกเริ่มมีอาการผิดปกติ
ชอบเดินไปเดินมาคล้ายคนประสาทหลอนและพูดจาเหมือน
เหมือนแบบจะมีคนไปฆ่าเขาอะครับ
ถึงขั้นกับปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะฮะ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงมาจนกระทั่งเมื่อวานนี่แหละ
เอาเขียวเกี่ยวข้าวจี้คอแม่แล้วก็ขังแม่ไว้ในห้อง
มัน หลอน แต่ก่อนก็บุญขึ้นอยู่ตรง กระเบื้องหลังบ้านอะ จ้า ตีหลังคา เมาไหมหรือ ไม่เมาหรอกมันหยุดหยุดกินเหล้าสองวัน สามวัน
มันก็เป็นมันกลัวเขา แกเคยเสพยาไหม ยายไม่รู้อะเขาเสพยา แล้วทำไมวันนี้แกถึงจับคุณยายไอ้เขียว ไม่รู้ก็จับยายเป็นพยานแต่เองมาจับอันเกิดพยานด้วยอันเมียนเองเมียนเรื่องไว้มาจับอันเกิดพยาน เขียวอยู่ตรงคอยาย ดูดิคอยายเขียวหมดเลยอะตำรวจบอกว่าต้องนำตัวนายบุญเลิศไปตรวจร่างกายหน่อยไป
สาเหตุหน่อยว่าหลอนจากอะไรการดื่มเหล้าหนักเกินไปหรือว่าเสพยามาจนเมาอะไรอย่างนี้นะจนหลอน

ดูว่าญาติจะแจ้งความเอาผิดกับลูกหรือเปล่านะครับ
แต่สุดท้ายไม่มีแม่คนไหนอยากจะทำอะไรกับลูกหรอกเนอะ